ในส่วนของตำรวจหลังจากที่มีการประกาศเตือนในเรื่องของเหตุคาร์บอมดังกล่าวนะครับ
ล่าสุดตำรวจนครบาลก็ได้บุกเข้าไปปิดล้อมอพาร์ตเมนต์ในย่านรามคำแหงแล้วก็มีนบุรี
หลังมีข้อมูลนะครับว่ามีกลุ่มผู้ต้องสงสัยที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการเตรียมก่อเหตุจับกลุ่มได้กว่า สิบ คน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ ชุดอรินทราชสองหกตัดสินใจใช้ปืนยิงทำลายลูกบิดประตูเพื่อบุกเข้าไปในห้องพักแห่งหนึ่งภายในซอยรามคำแหงหกสิบ
ที่ตำรวจสงสัยว่าอาจเป็นแหล่งกบดานของผู้ต้องสงสัย
ที่เกี่ยวข้องกับเหตุคาร์บอมในพื้นที่กรุงเทพ
ตำรวจใช้เวลาปฏิบัติการนานกว่า สามสิบ นาที
ค้นห้องพักต้องสงสัยที่อยู่ภายในชั้นแปดโดยละเอียดทั้งห้าห้อง
บางส่วนต่อสู้และขัดขืนแต่ไม่สำเร็จ
จากการตรวจค้นพบพืชกระท่อมหลายถุง
รวมถึงอุปกรณ์การเสพยาเสพติด
และสามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้แปดคนไปสอบปากคำ
ขณะที่ชุดปฏิบัติการพิเศษยังบุกเข้าตรวจค้นหอพักแห่งหนึ่ง

จากการข่าวพบว่าเป็นกลุ่มเดียวกับผู้ต้องสงสัยที่ถูกควบคุมตัวก่อนหน้านี้
ซึ่งจุดนี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มได้กว่าสิบราย
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่ระบุ
ว่าการเข้าตรวจค้นในครั้งนี้
ต้องอาศัยชุดปฏิบัติการที่มีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธ
เนื่องจากผู้ต้องสงสัยอาจต่อสู้และขัดขืนการจับกลุ่ม
จากนี้ไปก็เลยทางท่านผบตรท่านก็เลยสั่งว่าจะต้อง
ให้ทำงานต้องให้ความรอบครอบและไม่ประมาท
แล้วก็จะใช้ยุทธอรินทราชซึ่งมีความชำนาญในเรื่องของการเข้าทำการตรวจค้นเนี่ย

เพื่อที่จะรักษาชีวิตและความปลอดภัยของพวกเจ้าหน้าที่เองด้วยครับ
นอกเหนือจากการตรวจค้นย่านรามคำแหงแล้ว
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ที่ก่อนหน้านี้เป็นแหล่งกบดานของมือวางระเบิดราชประสงค์เมื่อปี ห้าแปด
แต่ตำรวจยังสงสัยว่าอาจมีกลุ่มไม่หวังดีเข้ามาพักอาศัยเตรียมก่อเหตุ
การตรวจค้นในครั้งนี้ ดูเหมือนจะมุ่งเน้นไปที่กลุ่มผู้ต้องสงสัย
ที่มาจากพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้เป็นหลัก
แต่ตำรวจระบุว่าเป็นการปรูพรมค้นทุกจุดทั่วกรุงเทพ
ไม่ได้มุ่งเน้นหรือจับตากลุ่มใดเป็นพิเศษ
การไป ไปเฝ้าระวังว่าเป็นคนจากพื้นถิ่นไหนนั้นไม่มีนะครับนะเพราะฉะนั้น เราบังคับใช้กฎหมายโดยเท่าเทียมกันหมดอยู่แล้วนะครับในพวกนี้นะครับแล้วก็ดำเนินการทุกพื้นที่เหมือนกันนะฮะ การสนธิกำลังของตำรวจและทหารปูพรมเข้าตรวจค้นในครั้งนี้
เป็นปฏิบัติการพิเศษของฝ่ายความมั่นคง

และไม่เพียงแต่ผู้ต้องสงสัยกลุ่มเดิมที่เจ้าหน้าที่มีข้อมูล
แต่ยังมีกลุ่มใหม่ที่ต้องจับตาและบุกเข้าตรวจค้นอย่างต่อเนื่อง
เพื่อสกัดกั้นและเฝ้าระวังไม่ให้ผู้ไม่หวังดีสร้างสถานการณ์
หวังให้เกิดความสูญเสียได้เป็นอันขาด ภูริพัฒน์ บุญนิน